วันนี้คุณครูก็ได้มีโอกาสมากราบถวายบังคมพระบรมศพนะคะ
ถามว่าความทรงจำของครูลิลลี่นะคะที่มี
ก็คือสิ่งที่พ่อได้สอนสิ่งนี้แหละค่ะ
ความพอเพียงนะคะ วันนี้ก็ได้เป็น

พ่อได้เขียนสั้นๆว่าพอแล้วก็เพียงนะคะ
คุณครูกำลังจะตีคำความคำนี้นะฮะ
หมายความว่าพ่อกำลังสอนให้เรารู้สึกสมดุล นะคะ
ความสมดุลในชีวิตทุกด้านค่ะ
ความสุขของชีวิต หรือว่าการหาเลี้ยงชีพนะคะ
หรือว่าการดำเนินชีวิตทุกอย่างขอให้มีความสมดุลนะคะ
คนที่มีน้อยก็เติมให้มันพอดีถูกไหมคะ
คนที่มีมากไปก็ไม่ต้องไขว่คว้าให้มันเกินงามถูกไหมคะ
เอาให้มันลงมาพอดีนะคะกับสถานภาพของตัวเองนะคะ
ให้มันเกิดสมดุลในชีวิตให้ได้นะคะ

อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เมื่อสิบกว่าปีก่อน นะคะ
ได้มีโอกาสได้ไปสอนหนังสือที่โรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ
เป็นครั้งแรกที่ได้เข้าไปสอนรู้สึกตื่นเต้นมาก
แล้วก็รู้อยู่ว่าพระองค์เนี่ยทอดพระเนตรอยู่ว่าว่าคุณครูสอนอะไรยังไง
จำได้เลยว่าชั่วโมงนั้นน่ะหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเนี่ยสอนได้ประมาณสามข้อ
แล้วก็วนอยู่นั่นแหละค่ะ สอนวนไปวนมาพูดวนเพราะว่าตื่นเต้น

แต่สิ่งที่รู้สึกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเกล้าล้นกระหม่อมนะคะ
ทุกวันนี้ยังจดจำอยู่ก็คือ พระองค์น่ะไม่ถือว่าครูคนนี้เป็นเพศสภาพอะไร
คุณผู้ชมแปลความออกใช่ไหมครับว่า ไม่ว่าครูจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเป็นเพศสภาพใดก็ตามเนี่ย
พระองค์เปิด สายพระเนตรกว้างไกลอะค่ะ นะคะ
แล้วคือก็ยอมรับในเพศสภาพของครู
คือไม่ได้มองว่าครูคนนั้น เป็นใคร
แต่พระองค์มองว่าครูคนนั้นทำอะไร
เออฉันต้องทำงานให้สังคมให้แผ่นดิน

ฉันบอกว่ามองบอกว่า
สิ่งนี้ทำไมรู้สึกว่ามันเป็น

เป็นกำลังใจสำหรับคุณครูในการทำงานใช่
นั้นเนี่ย เราเลยต้องแบบว่ามีจุดยืนที่ว่า
คนเราเกิดมาเป็นอะไรไม่สำคัญอยู่สำคัญ
ที่ว่าเราทำอะไรให้แผ่นดินต่างหาก
ฉะนั้นสิ่งนี้เป็นความทรงจำที่ดีงามของคุณครูนะคะ
ฉะนั้นเนี่ยคุณครูอยากจะบอกเด็กๆทุกคนว่า

หรือว่ายังเล็กไปยังอาจจะไม่เห็นพระราชกรณียกิจที่พระองค์
เอ่อได้เสด็จพระราชดำเนินไปตามที่ต่างๆนะคะ

ทรงงานอเนกอนันต์ยังไงเนี่ย จนองค์การสหประชาชาติหนูเข้าใจไหมลูก ยืนถ
ไม่ต้องพูดถึงคนไทยพี่น้องที่มาในวันนี้ เป็นแสนเป็นล้านคนนะคะนะตั้งแต่วันแรก
ดูองค์การต่างๆ ประเทศต่างๆ ผู้นำต่างๆนะคะ ได้แสดงความไว้อาลัยต่อ

ฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะมันเป็นคือตรรกะง่ายๆเหตุผลที่ไม่ต้องแสดงหลักฐานอะไรมากมาย
เราโชคดีค่ะ ที่เราเกิดมาในรัชกาลที่เก้า
เราโชคดีที่เราเป็นคนไทยค่ะ และไม่รู้อีกกี่พันปีร้อยปี ที่คนไทยจะ
ได้สัมผัสกับพระเจ้าอยู่หัวแบบนี้ พระราชาองค์นี้คุณครูเชื่อว่า
ไม่ใช่พระราชาที่อยู่ในนิทาน ไม่ใช่พระราชาที่อยู่ในตำนาน
เป็นพระราชาที่เดินดินจริงๆที่อยู่กับประชาชน
ตอนที่มีชีวิตอยู่ของแต่ละคนเนี่ย เราเกิดมาเป็นมนุษย์
ใช้ชีวิตให้คุ้มที่สุด และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น
ฉะนั้นพระองค์เป็นกษัตริย์ที่ไม่ได้เกิดมาเป็นกษัตริย์ในวัง
พระองค์เป็นกษัตริย์สำหรับประชาชนจริงๆ ฉะนั้นเนี่ย
นี่คือตัวอย่างที่ดีที่พ่อทำให้ดูว่าจากไปแล้วเนี่ย
คนเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยยังอาลัยยังกราบไหว้ยังสักการะยังศรัทธาและบูชา
ฉะนั้นเนี่ยมีชีวิตอยู่ก็ทำความประโยชน์ทำความดีมีประโยชน์ให้กับสังคม
พอจากไปเนี่ยคนก็มีแต่ความอาลัย ความถวิลหา และความโศกเศร้าอาดูร
ฉะนั้นเนี่ยพ่อทำตัวอย่างให้เราดูหลายหลายอย่าง
อยากให้คุณผู้ชมทางบ้านและเด็กๆทางบ้านเนี่ย
เอานำตัวอย่างอันเนี้ยนะคะเป็นข้อเตือนใจในการดำเนินชีวิตนะคะ
ในการศึกษาเล่าเรียนและการที่เกิดมาเป็นคนนะคะ
สุดท้ายนี้ คงไม่มีอะไรที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากที่ว่า ทำในสิ่งที่พ่อทำให้ดู
เดินในสิ่งที่พ่อเดินนำหน้านี่แหละค่ะ
เราจะได้ชื่อว่า เป็นพระสงฆ์นิกรในรัชกาลที่เก้า